กระบะต่างคนต่างหัวร้อนกันหน่อยนะคะ สุดท้ายจอดรถมาเปิดศึกกันแบบนี้ค่ะ
เฮ้ย นี่มันคือกลางถนน แล้วนี่คือกลางวันแสกๆแล้ว นี่คือ ที่ชุมชน คัน อื่นเออฮะ คันอื่นก็งงเลย ทำ อะไรกันนะ

คันอื่นงงเป็นไก่ตาแตกดูสิคะ นี่ค่ะ ไม่สนใจใครเลยนะคะ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยกระบะสองคันเขาขับเบียดกันมา
จู่มาจอดกลางถนนแบบนี้คนที่สัญจรผ่านไปมาเนี่ย
หยุดชะงักเลยนะคะจากนั้นไม่นานคุณผู้ชมนี่เห็นไหม
น้ำเงินนะคะลักษณะคือเป็นชายสูงวัยด้วยนะคะ
ถือไม้ลงมาจากรถทำท่าเหมือนจะเข้าไปตีกระบะอีกคันหนึ่ง
แต่ถูกอีกฝ่ายเนี่ยเร่งเครื่องลักษณะคือนี่นี่
คุณผู้ชมดูนะคะเหมือนจะพุ่งชนนี่นี่เอาไม้มาฟาดกันนะคะ
แล้วปารองเท้าใส่กันชายวัยกลางคนเสื้อดำมาสักครู่อะค่ะ
เปิดประตูลงมาแล้วคว่างใส่เลยนะฮะอะไรล่ะรองเท้า
เอารองเท้าคว่างใส่เสื้อสีน้ำเงินน่ะ เมื่อสักครู่พอเขาวิ่งกลับมาพี่ปุ้ย
คุณผู้ชมฮะเขาไปเอาอิดมาด้วยอะ ใช่ถูกแล้วค่ะ
ชายเสื้อดำไปเอาอีกบล็อกบาร์ ก็รู้ไงว่าสู้ไม่ได้
อีกฝ่ายหนึ่งสุดท้ายแล้วต้องหนีไปอะ
โอ้โหคุณผู้ชมบ้านเมืองมีกฎหมายไหมคะ
มีมีไม่สำคัญเท่ากับจิตสำนึกนะคะ
นี่ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมานะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือใกล้ปากซอยทัพทิมตำบลปากคลอง
บางปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดี
แม้นึกว่าเกิดที่อำเภอใจนะคะ
ทำอะไรตามอำเภอใจแบบนี้ไม่ได้นะคะ

เหตุการณ์ครั้งนี้เคราะห์ดีมากยังเคราะห์ดีอีก
เพราะดีค่ะเพราะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ

ของการขับรถปาดหน้ากันไปมาแหละค่ะ

อย่าโทษอากาศเลยนะคะ
จนกระทั่งเหตุการณ์บานปลายจอดรถลงมา
ซัดกันแบบนี้ตามคลิปเลยนะคะ
บอกว่าเดี๋ยวกำลังตรวจสอบข้อมูลของรถทั้งสองคัน
ติดตามคนเกาะเหตุมาสอบปากคำ

เพราะถือว่าลักษณะเหตุการณ์แบบนี้

ค่อยขับกันนะยังไงถึงที่หมายเหมือนกันแหละ
ใช่อย่าร้อนตามอากาศนะคะ